วันนี้ผมจะคุยกับ สมาชิกวุฒิสภา
ซึ่งเชื่อว่าท่านผู้ชมมีคำถามอยู่ในใจ
และอยากฟังคำตอบแน่ๆโดยเฉพาะในช่วงการเมืองไทยใน
ช่วงเวลานี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับ
ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของการเลือกตั้งสอสอนะฮะเลือกตั้งสอสอหกหก
นะฮะเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
แต่สุดท้ายขั้นตอนก็ต้องไปถึงการโหวตเลือก
ยังกำหนดอยู่ว่าให้สว
คนเข้ามามีส่วนร่วมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกับสสด้วย ห้าปี
นี่คือปีสุดท้ายนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะว่าไปอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในการร่วมโหวตเลือกนายก
กับสสเขาได้ของสองร้อยห้าสิบสวแต่จุดยืนและแนวทางต่างๆของสองร้อยห้าสิบสว
จะเป็นอย่างไร คงไม่มีใครตอบแทนสองร้อยห้าสิบท่านได้แต่วันนี้ผมมีสองท่าน
ที่จะมานั่งพูดคุยกันในเปิดปากกับภาคภูมิและสองท่านนี้เป็นสวสองท่าน
ที่มีบทบาทสำคัญในสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะครับ แขกรับเชิญในรายการสองท่านครับ
อาจารย์วัญชัยสอนสิริและอาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
อาจารย์วันชัยอาจารย์เสรีนะฮะ เอาเอาเรื่องนี้ก่อนอาจารย์ครับ สมาชิกวุฒิสภาชุดปัจจุบัน สองร้อยห้าสิบ ท่าน
วาระคือห้าปีใช่ไหมครับครับสิบพฤษภาปีหน้าก็หมดวาระแล้ว
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะปีหน้า ครับ ก็หมดวาระแล้วถ้าเปิดสภามาตีว่ากรกฎาสิงหา
เหลือเจ็ดแปดเดือนก็หมดวาระแล้ว อ่าส่วนรัฐธรรมนูญที่บอกว่าในห้าปีแรกของการบังคับใช้
ให้สมาชิกวุฒิสภาร่วมโหวตเลือกนายกกับสสด้วย พร้อมๆกันเลยไหมฮะ ขมดไปด้วยอ่า
พร้อมกันห้าปี เพราะฉะนั้นสมมุตินะเลือกตั้งครั้งนี้เสร็จเขาโหวตเลือกนายกกัน
แล้วถ้าเกิดมันมีอะไรต้องมาโหวตใหม่ก็โหวตได้ถึงนู่นอะสิบพฤษภาคมสองพันห้า
ผมขอถามอาจารย์วัญชัยก่อนนะฮะอาจารย์เสรี อาจารย์คลิปที่เขาเผยแพร่กันอะบอกผมเป็นคนเสนอเองนั่นแหละ ครับใช่เลยครับ
สวมาร่วมโหวตเลือกนายกกับสสด้วยนะ อันนั้นคือพูดจริงใช่ไหม
พูดจริงนะเพราะว่าพูดอย่างนี้ไปที่ไหนก็พูด เพียงแต่เผอิญในสถานการณ์อย่างนั้น
เพราะเอิญเด็กวัดเพื่อนเก่าๆเป็นเด็กวัดด้วยกัน กินข้าวกันที่วัดไตรมิตรที่ไหนฮะ
ผมเป็นเด็กวัดไตรมิตร ศิษย์เก่ามากินข้าวกัน ศิษย์เก่า อ่า
แล้วก็พูดกันแบบทั้งเรื่องคนนู้นเรื่องคนนี้แหมบางทีเราก็คุยเรื่องของชาติบ้านเมืองบ้าง
ไม่นึกว่าเพื่อนจะแอบถ่ายคลิปแล้วเอาไปปล่อยนะฮะ
เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงก็แน่นอนผม อยู่ในกรรมาธิการการเมืองนะ
ตอนนั้นอาจารย์เสรีก็อยู่ด้วยก็ร่วมกันทำคำถามพ่วงนี่แหละ
ของสว กรรมาธิการการเมือง ของไม่ใช่โน ของสภาปฏิรูป
สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศสปท แล้วทำคำถามพ่วงเสนอกัน
นี้คำถามพ่วงก็เริ่มคิดด้วยกันในคณะกรรมาธิการที่อาจารย์เสรีเป็นประธานนี่แหละ
เสรีด้วยเหรอเอ้านึกว่าอาจารย์วัญชัยคนเดียว
แต่ทั้งหมดเนี่ยคำถามเนี่ยเราก็ให้กรรมาธิการแต่ละคนเนี่ย
ช่วยกันคิดคำถามนู้นคำถามนี้คำถามผมก็เป็นคำถามหนึ่งที่เสนอคณะกรรมาธิการที่อาจารย์เสรีเป็นประธาน
แล้วเราก็เลือกกันแล้วในที่สุดก็ได้คำถามของผมครับ
พอได้คำถามของผมเสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยก็ต้องไปลนลงให้สมาชิกรับรองนะ
ผมกับอาจารย์เสรีเนี่ยเป็นคนเดินนะฮะจากนั้นเวลาเสนอในที่ประชุมสปท ผมก็เป็นคนอภิปราย
อาจารย์เสรีก็อภิปรายหลายคนก็อภิปรายมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
แต่ในที่สุดเสียงของที่ประชุมสปทส่วนใหญ่เห็นด้วยในคำถามพ่วงนี้
เราก็เลยได้ไปลงประชามติกันในตอนนั้นพ่วงไปกับเรื่องของรัฐธรรมนูล
อาจารย์ตอนนั้นทำไมทำไมถึงคิดว่ามันมีความจำเป็นว่าสวต้องไปร่วมโหวตเลือกนายก
กับสอสอเขาฮะ คือรัฐธรรมนูลเนี่ยก็เขียนไว้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
เพียงแต่ว่าจะจะให้เนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับ
ก็อยู่ที่ว่า เราเห็นว่าการที่จะแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศเนี่ย

นะครับมันก็ควรที่จะต้อง ให้สวมีบทบาท สำคัญในเรื่องเหล่านี้ นะครับ
เมื่อกำหนดให้มีการตั้งคำถามพ่วงขึ้นมาเนี่ย
เราในฐานะเป็นกรรมธิการด้านการเมืองของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเนี่ย
เราก็เลยต้องมานั่งปรึกษาหาลือกัน
นะครับวันนั้นตอนนั้นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมีอาจารย์ชัยเขาไปทำคลิปมีคลิปออกนะ
พอดีผมไม่ได้ไปออกคลิปเลยรอดไป แล้วก็แล้ว ก็เก็บอ่าเพิ่งเพิ่งรู้ กันในวันนี้เนี่ยแหละความจริงเนี่ย คุยกันอยู่ อ่า มันก็ทั้งคณะอะไร เราเราผ่านกรรมาธิการก่อนนะ ฮะแต่จริงๆเจตนาที่มีการอภิปรายในที่ประชุมเนี่ยเราต้องการให้ระยะเปลี่ยนผ่านห้าปี
การประคับประคองประนอมอำนาจร่วมกันทุกฝ่าย
ไม่ว่าจะฝ่ายที่มาจากการรัฐประหารหรือฝ่าย
ที่มาจากการเลือกตั้งต้องการให้มาประนอมประคับประคองประเทศแล้วค่อยๆเดิน
แล้วพอพ้นระยะนี้ไปแล้วก็ก้าวไปสู่ประชาธิปไตยนะฮะ ตอนตอนนั้นมีสองร้อยห้าสิบสวหรือยัง
ยังยังยังตอนนั้นเป็นสปทก่อน ทั้งสองท่านก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้มาอยู่ในสองร้อยห้าสิบสว
ไม่รู้ไม่รู้ แล้วทำไมต้องเป็นห้าปีคนก็เลยมองว่าเอานี่วางกลไกไว้หรือเปล่าว่าเอาครั้งแรกเนี่ยให้โหวตนายกร่วมกับสส
อืม ก็แน่นอนวาระของสภาวาระของนายกเขาสี่ปี ไปเขียนไว้ห้าปีก็นี่ไง ครับ
เพื่อจะเป็นติ่งเพื่อจะเพื่อจะโหวตเลือกอีกปีนึงจะไปช่วยสนับสนุนใครยังไงหรือเปล่า ก็เป็นการปรึกษาหารือร่วมกันทุกฝ่ายนะ
ว่าในระยะเปลี่ยนผ่านเนี่ยระยะเวลามันควรจะสักเท่าไหร่นะฮะถ้าประเมินดูว่าสี่ปีแรกมันเข้าที่เข้าทาง
ก็โอเคอะนะแต่เราก็ประเมินกันไว้ว่าเอ๊ะมันช่วงเลือกตั้งใหม่
มันจะเกิดความสงบเรียบร้อยเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างเดินไปได้ตามปกติหรือเปล่า
เราก็เลยติ่งกันไว้ห้าปีแต่ในขณะเดียวกันแม้ว่าจะติ่งไว้ห้าปี
แต่ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางแล้วสวก็แทบจะ บทบาทอย่างนั้นแม้ว่าจะเขียนไว้
แต่แน่นอนในรัฐมนูลเนี่ยมันเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าถ่วงดุลกันไว้ อืม
ถ้า ตอนเข้าเขาให้สวมีบทบาท แต่ตอนที่ดำรงอยู่เนี่ย ครับ
อำนาจการดำรงอยู่การบริหารบ้านเมืองการที่จะให้บ้านเมืองผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญหรืองบประมาณ
มันอยู่ที่สอสอทั้งสิ้นสวไม่ได้มีสิทธิ์ไปยุ่งไปก้าวไก่อะไรเขาเลย
เขาเหมือนกับทวงดุลกันตอนเข้ากับตอนอยู่นะฮะ อ่าแล้วแล้วทำไมทำไมต้องไปมี
ห้าปีก็เท่ากับว่าจะได้โหวตเลือกนายกอีกครั้งหนึ่งไงถ้าเกิดตามวาระ
ก็ คือต้องการจะโหวตเลือกสองครั้งอย่างนี้หรอ ก็เป็นไปตามรัฐมนูลเนี่ยแหละ
ก็คือเขามองดูว่าถ้าสี่ปีแรกมันเข้าที่เข้าทางนะฮะหรือเขายังประเมินว่ามันอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทาง
เขาก็เลยติ่งไว้อีกหนึ่งปีนะฮะ อาจารย์เสรีตอนนั้นที่ที่เรานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
ไม่ไม่มั่นใจว่าสสเขาจะพาประเทศ ไปไปได้อย่างเงี้ยหลังหลังจากมีการคือคือคือต้องยอมรับว่า
วัติรัฐประหารอะไรในตอนนั้นของคอสชเนี่ย คือต้องยอมรับว่าไอ้การเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ย
มันอยู่ที่เจตนาหรืออำนาจสิทธิ์ของคนที่เสนอ เนื้อหาสาระของรัฐมนูล
มันก็คือการเมืองอะ แล้วมันก็เห็นแล้วว่า สสสี่ปี
แต่ต้องการให้สวเนี่ยเข้าไปบทบาทในช่วงสี่ปีกับคาบต่อเนี่ยนะฮะ ครับ
ระหว่างสอสอชุดนี้กับอีกชุดหนึ่งเนี่ย มันก็มันก็ต้องกำหนดไว้ให้ระยะเวลามากกว่า
นะครับมันก็คือเจตนาของคนเขียนต้องการอย่างนี้ออกออกรูปแบบไว้อย่างนี้
มันทำไมไม่เป็นสิบปีก็ถ้าเขียนสิบปีมันก็เป็นสิบ ปี ไม่ อันนั้นคือวาระการดำรงตำแหน่งของสว.
ใช่ไหมแต่แต่ผมหมายถึงว่าไอ้เรื่องเนี่ยคำถามพ่วงที่ว่าให้ร่วมโหวตเลือกนายกในการบังคับใช้
เขาเอาวาระ เอาวาระสว ปีแรกอะ เอาตามวาระสว
อ่าสวยังอยู่ก็ให้อำนาจนี้ ในบทเฉพาะการสองเจ็ดสองเนี่ย
ก็คือกำหนดไว้ไว้ห้าปีไง อ่ามันก็เลยลงล็อกห้าปีครับ
ก็สวเป็นห้าปีเขาก็เลยกำหนดอำนาจไว้ห้าปี นะ ครับ
รู้สึกยังไงที่คนเหมือนกับวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากว่าทำไม
สว ต้องมาโหวตเลือกนายกด้วยมันทำให้ เป็นกลไกที่มัน
ไม่ชอบทำมันไม่ถูกต้องมันผิดเพี้ยนอะไรต่างอย่าง
ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กัน จะเริ่มจากใครก่อน มันก็ ไม่มันก็มัน อาจารย์เสรี
ก็มีการความเห็นเสนอกันไปนะฮะ แล้วสังคมมันก็
มีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายบางพวกก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้บางพวกก็ไม่ให้ความสำคัญ
บางคนก็ยอมรับได้นะมติถึงได้ประชามติถึงออกมาแบบนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการวิภาควิจารณ์ความคิดเห็นเนี่ยมันอยู่ที่ฝ่ายไหนเท่านั้น นะครับ
ผมคิดว่า ไอ้กระบวนการเหล่านี้อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่ามันเป็นกระบวนการในทางการเมือง
เราต้องการให้บ้านเมืองสงบนะมันก็ต้องมีคนที่มาคอยอยู่ในสถานการณ์ที่จะแก้ปัญหาได้
ก็เลยมองในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับว่าถ้าหากจะแก้ปัญหาในช่วงวิกฤตในช่วงที่มันมีปัญหาขัดแย้งอะไรต่าง
ก็มีสวเนี่ยนะฮะที่ที่แต่งตั้งเข้ามาเนี่ยที่เลือกกันเข้ามาเนี่ย จะทำหน้าที่ในเรื่องเหล่านี้
กำหนดแบบนี้มันมันมันมันอยู่ที่คนเขียนไงก็คนเขียนอยากได้อย่างนี้มันก็ออกมาแบบนี้
แล้วการที่สวร่วมโหวตเลือกนายกด้วยกับสสมันมันจะทำให้บ้าน
เป็นตัวอย่างก็คิดในช่วงนั้นไงคิดในช่วงนั้นว่ามันแก้ปัญหาในช่วงนั้น
และการที่สวไปเลือกนายกมันก็ไม่ใช่รัฐมนุนฉบับนี้ฉบับเดียว
มาก่อนหน้านี้มันก็เคยให้สวเลือกนายกก็ยังเคยมีมันก็เป็นตัวอย่างกันมานั่นแหละ
คือคืออย่างนี้ผมว่าความชอบไม่ชอบมันแล้วแต่สถานการณ์
บริบทการเมืองในตอนนั้นเนี่ยเขาคิดว่าน่าจะต้องเป็นอย่างนี้
แล้วคนจะเป็นนายกต่อไปเขาก็มองไปที่พลเอกประยุทธ์คุณเห็นไหม
เขาคือใครฮะเขาคือใครในตอนนั้นเขาคือ
ประชาชนนี่แหละประชาชนเนี่ยเห็นด้วยกับคำถามพ่วงก็โหวตให้

อ่านะก็เห็นด้วยกับบริบทนี้ กับข้อกำหนดนี้ครับ
และเห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์จึงเลือกพลเอกประยุทธ์
ชาวบ้านก็เลือกด้วยเสียงส่วนใหญ่คุณเห็นไหม
แล้วสอสอเนี่ยในสภาเนี่ยคุณเห็นไหมว่าเกินกว่าสองร้อยห้าสิบ
เอาพลเอกประยุทธ์ เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าสสนี่คือตัวแทนของประชาชน
เขาเลือกบริบทแบบนั้นแล้วก็เลือกกลไกแบบนั้น
ถ้าสอสอซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนในขณะนั้นไม่เอาบริบทนี้
รวมกันได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง เขาไม่ได้มีความหมายอะไรเลย
สวแทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยแปลว่าถามว่าที่คุณถามว่า
เอ๊ะทำไมมาถึงขนาดนี้ก็ตอนนี้คนเริ่มไม่ชอบ
ก็ตอนนั้นคนชอบแล้วก็เห็นด้วยกับกลไกนี้
วันนี้คนไม่เห็นด้วยกับกลไกนี้ก็ถามว่ามันมีอะไรผิดเพี้ยนไหม
ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนวันนี้ผมรัก ต่อต่อมาอีกหนึ่งปีสองปี
สามปีห้าปีผมอาจจะไม่รักไม่ชอบผมถือว่าเป็นเรื่องปกติของทางการเมือง ครับ
คนบางคนได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนเสียงท่วมท้น ชอบกันทั้งประเทศ

ที่ว่าสวร่วมโหวตเลือกนายกมันเป็นช่วงหนึ่งของการเมืองในช่วงเวลานั้น
ถ้าจะมาถามในช่วงเวลานี้เนี่ยแน่นอนว่าคนก็อาจจะมองไม่เหมือนในช่วงเวลานั้น
คือระบบที่มันถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เวลามันผ่านมาหลายปีกันเข้าใจว่ามันมีรัฐมนุนฉบับชั่วคราว
ที่ใช้อยู่ในขณะนู้นในนั้นก็จะกำหนดระบบกลไกเอาไว้อยู่ระดับหนึ่ง
ว่าถ้าคนเขียนรัฐมนูลเนี่ยไปเขียนฉบับนี้มาแล้วเนี่ย
มันจะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับที่
ที่มันเป็นต่อเนื่องกันมาเนี่ยมันก็มันก็เอาไอ้กระบวนการที่ถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ย
ถ้ามาเขียนรัฐมนูลฉบับนี้แล้วเนี่ยมันต้องมีกลไกในเรื่องเหล่านี้นะ
มันก็เลยมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นครับนะฮะทีนี้เมื่อสักครู่อาจารย์วัญชัยบอกว่า
ความจริงแล้วสวสองร้อยห้าสิบคนแทบไม่มีความหมายถ้าเกิดว่าสอสอในสภา
เขารวมเสียงกันได้แล้วก็ยึดเสียงของประชาชนเป็นหลัก
ก็ตามที่สวเขาไป เขาไปจับกัน คราวนี้ คราวนี้เอางี้ คุณไม่ต้องไปพูดถึงสวสองร้อยห้าสิบเลย นะ อ่า อ่า
ถ้าสอสอห้าร้อยคน เขาทุกพักแพ็กกันเลยรวมกันได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
แล้วเขาโหวตให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยโหวตไปเลยโหวตไปเลย
สวก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยยังไงมันก็แพ้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคนที่มาจากการเลือกตั้ง
เป็นคนกำหนดว่าจะเอาใครเป็นนายกและเป็นคนกำหนดว่าจะเอาใครเป็นรัฐบาล
เพราะเอิญข่าวที่แล้ว สวสสที่มาจากการเลือกตั้ง เขาไปเอาพลเอกประยุทธ์
เดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าผมมาไล่ตัวเลขให้
ว่าคราวที่แล้วพลเอกประยุทธ์เขารวมเสียงตอนนั้นของพรรคของพรรค
ที่เขาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้เท่าไหร่ยังไง
แล้วครั้งนี้จุดยืนของทั้งสองท่าน คืออาจารย์วันชัยอาจารย์เสรี
หรือไม่รู้ว่าได้ถามเพื่อนบ้างหรือเปล่าสองร้อยห้าสิบคนว่าเขาจะเลือกแบบไหนยังไงกันเนี่ย
อีกสักครู่ฮะพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าผมกลับมาถามนะฮะ
พักกันครู่เดียวฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
กับสมาชิกวุฒิสภาสองท่านอาจารย์วันชัยสอนสิริอาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์
ผมไม่แน่ใจว่าในกลุ่มสวสองร้อยห้าสิบท่านเอ๊ะตอนนี้ยังยังอยู่ครบจำนวนเต็มไหมฮะ

ความจริงแล้วเขามีการคุยกันไหมอาจารย์ในสวว่าเฮ้ยเดี๋ยวโหวตเลือกนายกคราวนี้เนี่ย
เราเลือกคนนั้นเลือกคนนี้เราไม่ควรเลือกคนนั้นไม่ควรเลือกคนนี้มีไหมฮะ
จะถามใครดีผมตอบก่อนก็ได้

ผมเองก็ ก็ได้รับเชิญในการทานอาหารพูดคุยกันในหลายกลุ่มหลายฝ่าย

ครับ แรกแรกก็อาจจะประเมินสถานการณ์ทางการเมืองการเมืองกันก็พูดคุยกัน
ในกลุ่มกรรมาธิการชุดอาจารย์เสรีนี่ก็มีการพูดคุยกันก็เป็นกลุ่ม
บางกลุ่มอาจจะไปกินข้าวกันคุยกันนะฮะ
พูดง่ายว่าให้รับรู้ทางการเมืองติดตามทางการเมืองเข้าเท่าเท่ากัน
แต่ว่าถามว่าตัดสินใจว่าจะโหวตคนนั้นคนนี้เนี่ย
เขาเท่าที่เราฟังฟังแล้วก็คงจะประเมินจากตัวเลข
หรือใกล้ก็อาจจะมีในการหารือกัน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อได้รู้ผลลงคะแนนแล้ว
ผมคิดว่าก็คงจะต้องมีการพูดคุยหารือกัน

คือการพูดคุยกันนะครับผมว่ามันก็เป็นปกติ
ในสวเองเนี่ยมีสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
เราก็พยายามที่จะให้ข้อมูลกับสวท่านอื่นด้วย
จะเห็นได้ว่าในสวเองเรามีคณะกรรมการวิชาการอย่างนี้นะครับ
และคณะนี้ก็จะมีอะไรที่เป็นวิชาการก็จะจับประเด็น
ถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยก็นำมาพูดคุยกัน
ตอนเช้าเช้าวันจันทร์เนี่ยนะฮะก็จะมีประเด็นขึ้นมา
แล้วก็เชิญสวที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นมาเป็นวิทยากรให้ความรู้
หรืออาจจะเชิญท่านอื่นข้างนอกที่ เป็นนักวิชาการให้ความรู้ด้วยได้นะครับ
ก็จะจัดนะครับแล้วก็จะมีสวมาฟังบ้าง นะฮะมาเสนอความเห็นบ้าง
บางทีก็ดูทางออนไลน์ก็มีนะครับก็เป็นเรื่องที่ว่าให้สว.
เนี่ยพูดคุยในประเด็นสำคัญสำคัญครับอันนี้มีฮะนะฮะ
แล้วก็ในแต่ละกลุ่มแต่ละอะไรเนี่ยอย่างที่อาจารย์ชัยท่านพูดเนี่ยก็
เราก็ต้องพูดคุยกัน อย่างอย่างโหวตเลือกนายกที่จะถึงอย่างเงี้ย
อันนี้คุยกันแล้วใช่ไหมคุยกันหรือยังฮะ ไม่ก็คุยทั่วไปแหละ
เหมือนที่อาจารย์วัญชัยบอกเมื่อกี้หรือเปล่าก็ในในส่วนผมที่สัมผัสน่ะนะ
อืมก็มีคุยมีคุย ก็คือจะจะรอดูก่อนว่าหลังเลือกตั้งวันที่สิบสี่
พฤษภาคมจะเป็นยังไงอย่างเงี้เหรอ แน่นอนหลังเลือกตั้งนี่คงจะต้อง
มีข้อสรุปกันบ้างว่าเราจะต้องเอายังไงแต่ระยะนี้เนี่ยเป็นกลุ่มนั้น
กลุ่มนี้ก้อนนั้นมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยมีอาจารย์เสรีว่าไง
มดา คนรู้จักกัน เป็นเรื่องธรรมดา จะไม่ให้คุยกันได้ยังไง
ถ้าบอกไม่ถ้าบอกว่าไม่คุยคุณเชื่อไหมอะ เอาไม่เชื่อ ใช่ไหม
เราเราบอกคุยก็มันก็คือคุยอะแต่คุยก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้อง
กำหนดว่ายุติเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเรื่องสถานการณ์ทางการเมือง
ก็แลกเปลี่ยน อ่าก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ยังไม่ได้มีแบบที่ว่าเฮ้ย
คนนี้เราไม่เอานะถ้าเกิดฝั่งนี้มาเราถึงจะเอาอย่างนี้อย่างนี้
ก็มีอาจารย์วันชัยท่านเดียวอะ อ้าว ไม่ท่านท่านก็ดู เฮ้ยจริงป่ะ แต่เอาเอา
แต่ดวงเมืองเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ท่านก็ดูท่านบ่อย
ยังไงในการโหวตเลือก นายก ครับ ที่ คุณถาม หลังสงกรานต์ผมบอกคุณก็ได้
เราก็นัดคุยกันเนี่ยยังก็มีนะเพราะฉะนั้นเรื่องการพูดคุยติดตาม
สถานการณ์การเมืองและประเมินเนี่ยเราทำกันอยู่บ่อย
ทีนี้ถามว่าจุดยืน จุดยืนของผม ชัดเจนแล้วผมก็ประกาศมาโดยตลอดนะฮะ อ่า ครับ
แล้วก็ขายความคิดอันนี้แหละ ว่าใครพรรคใดรวมเสียงได้เกินกว่ากึ่งหนึ่ง
ผมโหวตให้กับ กลุ่มที่พักการเมืองเหล่านั้นเสนอจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนี่คือจุดยืนของผมชัดเจน เกินสองร้อยห้าสิบ
คือสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงของสสขึ้นไป ถ้าใครรวมถ้าสมมุติว่าซีก
แต่ในขณะเดียวกันกลุ่มเพื่อไทย รวมกันแล้วได้เกินกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ดอืม

ไม่ว่าเขาจะเสนอชื่อแพทองทานชื่อเศรษฐาชื่อคุณชัยเกษม
ไม่ว่าจะเสนอชื่อใครนะฮะเราผมโดยจุดยืนของผมชัดเจน

ผมเลือกคนที่รวมเสียงได้ข้างมากและพักการเมืองเหล่านั้นเสนอ
ถ้าเป็นชื่อคุณพิธาจากก้าวไกลโหวตเลือกให้ไหม
ก็ถ้าเสียงส่วนใหญ่เขาเอาผมก็โหวต
โดยส่วนตัวผมผมไม่ปฏิเสธไม่ขัดข้องผมถือว่า
เมื่อเสียงของประชาชนส่วนใหญ่เขาสนับสนุนและพรรคการเมืองสนับสนุน

คือก็มีสวคิดแบบอาจารย์ชัยก็เยอะนะครับ

ผมว่าข้อสำคัญในส่วนตัวผมเองเนี่ย

ก็จะต้องเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมด้วยยังไงฮะ
นะครับถึงแม้ว่าจะมีพักการเมืองเสนอมานะฮะแล้วอาจจะตรวจคุณสมบัติมาระดับหนึ่งแล้ว
แต่บางทีมุมมองหรือเหตุผลที่มันอาจจะต่างกัน
เราอาจจะมองว่าเออพักการเมืองนี้มาแล้วเนี่ย

นโยบายที่เสนอมาเนี่ยมันทำได้จริงไหม
ที่หาเสียงมาเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
มีประเด็นไหนเรื่องไหนที่จะเอาแต่คะแนนอย่างเดียว
หลอกลวงประชาชนเนี่ย
หรือว่าเป็นนโยบายที่ปฏิบัติไม่ได้
ผมก็คิดว่าเป็นเป็นเหตุผลหนึ่ง
ที่ผมคิดว่าอาจจะไม่เลือกคนนั้นก็ได้
แม้ว่าเขาจะรวมได้สองร้อยห้าสิบเอ็ดหรือมากกว่าอะไรก็ตาม
ผมก็จะดูความเหมาะสมด้วยนะครับ

ได้รับเลือกตั้งมาแล้วนอกจากนโยบาย
ทิศทางการเมืองที่ผ่านมาเป็นยังไง
สร้างความแตกแยกยุโยงส่งเสริม

ว่าไอ้แนวคิดอะไรเรื่องพวกนี้ยังคงมีอยู่ไหม
หรือว่า มี พฤติกรรมการกระทำที่เสนอ แนวทางนโยบาย

ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบที่รุนแรง
มีเรื่องไหนบ้างอาจารย์อาจารย์อาจารย์พอมองเห็น

เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวพรรคนู้นเสนออย่างนี้อย่างนี้นะ
แต่เราเนี่ยจะเอามาเป็นเหตุผล

กลุ่มใดก็ตามที่มีทิศทาง
ในการเล่นการเมืองแบบไม่รับผิดชอบ
ไป เสนอประเด็นปัญหา
ให้คนรุ่นใหม่ให้เด็กเยาวชน
ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงสถาบันได้รับผลกระทบเสียหาย
ถ้าเป็นแบบนี้ผมก็ดูว่าไม่เหมาะจะเป็นนะ
เพราะว่าถ้าเป็นไปมันก็จะเกิดความแตกแยกล้าวฉาน
แทนที่จะไปหาทางออกทางแก้ว่าเออเด็กเยาวชนเหล่านี้อย่าไปทำการนี้เลย
มันผิดกฎหมายนะแต่กลับกลายไปเป็นเรื่องทำให้เกิดความแตกแยกอะไรมากขึ้น
ทำให้เด็กเสียอนาคตได้นะเพราะฉะนั้นพูดอย่างนี้คงจะพอเข้าใจ
ในในข้อเสนอของแต่ละพัก อ่า นี่คือเงื่อนไขไง อันนี้คือคือ ผมก็คิดว่า
เงื่อนไขจุดยืนส่วนตัว ถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยอย่างนี้ผมผมไม่เลือกนะ
ถึงแม้คุณจะไปรวมคะแนนมาได้คุณก็เอาคะแนนคนอื่นไปก็แล้วกัน
คือถ้าตอนนั้นอาจารย์วัญชัยยกมือ อาจารย์เสรีก็
ก็อาจจะไม่ตรงกันได้ ก็ไม่ก็ไม่ยกมือให้
มันคนละคนกันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องตรงกัน
แต่ผมเองเนี่ยให้เครดิตกับพรรคการเมืองที่รวมเสียงข้างมาก
แล้วคิดว่าเวลาคุณจะเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ไม่จำเป็นเอาแมวที่ไหนมาเป็นก็ได้เข้าใจไหมฮะ
คุณก็ต้องเลือกคนที่มีคุณสมบัติเป็นที่ยอมรับของทั้งสภา
และของประชาชนที่ประกาศออกมาแล้ว
ประชาชนยอมรับบ้านเมืองสามารถนำไปสู่เดินไปสู่ความสงบเรียบร้อย
สามารถเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ดี
แต่ไม่ใช่เสนอใครออกมาแล้วสร้างความปั่นปวนวุ่นบ้านเมืองวุ่นวายเนี่ย
พักการเมืองเหล่านั้นก็ต้องรับผิดชอบ
และผมเชื่อว่าผมให้เครดิตเขาไง
ว่าคุณจะต้องร่วมกันรับผิดชอบต่อบ้านเมือง
อาจารย์เสรีไม่ไม่ให้เครดิตพักการเมืองเหมือนที่อาจารย์วัญชัยเขามองบ้างเหรอว่า
ก็เขาเลือกกันมาแล้วผ่านการเลือกตั้งมาเขาได้เสียงเยอะสุดเข้าไปรวมกัน

ก็ในเมื่อเขาได้สองร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วเนี่ยนะครับ

ก็ต้องมีเสียงเสียงโหวตให้เกิน

การที่กำหนดแบบนี้ทำให้เราเนี่ย

ด้วยความเคารพแต่ผมฟังจากอาจารย์แล้วที่อาจารย์บอกว่า
อาจารย์จะมองว่าจุดยืนเป็นยังไง

มันเหมือนกับอาจารย์อาจารย์แบบ
เทใจไปแล้วหรือเปล่าว่าถ้าเป็นฝั่งเนี้ย

ไม่ใช่มันเป็นภารกิจหน้าที่

เรียกว่าตรวจสอบคุณสมบัติความประพฤติ

เขาเสนอสัญหามาแล้วเนี่ยเราเอาตามเขาหมด

ภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบของเราเนี่ย

งั้นผมถามแบบที่ผมถามอาจารย์วันชัยนะ
คุณอุ้งอิงแพทองทานคุณเศรษฐาหรือคุณชัยเกษมอ่า

เหมือนกันต้องคิดดูก่อน

เอาตัวจริงมาเทียบกัน
ว่าสองคนเนี่ยบางที

ครับนะมิฉะนั้นมันก็

ให้สวเนี่ยมาร่วมไง

เพราะฉะนั้นผมเคารพในเสียงเสียงประชาชน
ส่วนใหญ่ที่อาจารย์วัญชัยพูดถึงนะ

ผมต้องผมก็คิดในในมุมของผมอะ

มันก็ต้องมีสิ่งที่

ผมก็ต้องปฏิเสธได้ เดี๋ยวผมขอพักครู่เดียว

เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟัง
ผมอยากจะถามด้วยว่าในเพื่อนสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย มีเกณฑ์แบบอาจารย์วันชัยสักเท่าไหร่

เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาครับพักกันครู่เดียวฮะ

ของสวทั้งสองท่านนะครับอาจารย์วัญชัยอาจารย์เสรี

ใครรวมเสียงเกินกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ

ชื่อไหนก็ตาม อ่าผมถือว่าอันนี้เป็นกฎเกณฑ์ที่เป็นประชาธิปไตยที่สุดแล้วแน่นอนว่าคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีทุกคนเท่าที่ผมดูกันแล้ว
แต่ละคนที่เสนอตัวนั้นก็

คงประเมินแล้วก็วิเคราะห์กันมาแล้ว

จะเป็นอย่างไรแม้จะได้เสียงข้างมาก

มีคุณสมบัติเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน

ต้องเป็นพักการเมืองที่ปกป้องสถาบัน

ถ้าเป็นอยู่ในเงื่อนไขเราเนี่ยผมรับได้
แต่ถ้าหากว่ายังมีปัญหา

สร้างปัญหาในอนาคตข้างหน้า

อาจารย์ใช้ใช้ข้อมูลอะไร

คิดว่าโอ๊ยถ้าถ้าเป็นเขาเขาต้องไปสร้างปัญหาแน่อะไรอย่างเงี้

จากสถานการณ์ที่ผ่านมา

แต่ละพักมีจุดยืนอย่างไร

แต่เพราะฉะนั้นเกณฑ์ถึงได้บอกว่ามันไม่เหมือนกันไง
ทีนี้ในเกณฑ์ของทั้งสองท่านคนละเกณฑ์ตรงนี้เนี่ย

เขาแบ่งเป็นเป็นกี่เกณฑ์เขาเหมือนกันไหม

เกณฑ์แบบอาจารย์วัญชัยเกณฑ์แบบอาจารย์เสรี
คือคือผมก็คงไม่รู้หรอกว่า

มันเป็นการเมือง ผมก็ต้องหาเสียง

ถ้าเป็นอย่างนี้เราอย่าไปอย่าเพิ่งไปโหวตให้เขานะ

หาเสียงก็คือให้ได้คะแนนเสียงมา

ว่าถ้าเกิดว่าดูแล้ว

ท่าทางมันจะมีปัญหาแบบนี้

ก็ต้องคุยกันไงจะไม่คุยกันเลย

เขาจะลงคะแนนอย่างไรก็สิทธิของเขา

ผมก็คุยกับอาจารย์ เสรี ไม่รู้ ไม่ หรอก คุยกันรู้เรื่อง

คือถามว่าผมเชื่อว่า

คือไม่ใช่แบบคราวที่แล้วแน่

คราวนี้เปลี่ยนไปหมดแล้วผมเชื่อว่า
แนวคิดที่ว่าใครได้เสียงข้างมาก

ถามว่าผมจะรู้จำนวนไหม

หลักการนี้ไม่ใช่เห็นด้วยกับผม

ถ้าจากสองร้อยห้าสิบน่าจะสักเท่าไหร่

ไม่ถึงครึ่งครึ่งแล้วคราวนี้ก็ไม่จำเป็น

ยังไงอาจารย์ลองอธิบายหน่อย คือไม่จำเป็นต้องใช้
ทั้งหมดนะฮะผมกำลังจะบอกคุณว่า

ของพลเอกประยุทธ์ท่านรวมได้เกิน

สมมุติว่าเขาได้สองร้อยห้าสิบจริง
แล้วก็รวมกับพลังประชารัฐ
ได้อีกห้าสิบจริงเท่าไหร่แล้ว
แล้วถ้ารวมกับภูมิใจไทยได้สักแปด

ก็จะเป็นสามร้อยแปดสิบ ก็ไม่จำเป็นต้องอาศัยสวแล้ว
อันนี้ในในการสมมุติฐาน สมมุติฐานแต่สมมุติว่า
เพื่อไทยได้เพียงสองร้อยนะฮะแล้วภูมิใจไทยได้สักแปดสิบ
คุณก็คิดดูว่ามันสองร้อยแปดสิบพลเอกประวิตรได้อีกห้าสิบมันก็ได้สามร้อยสามสิบ
มันก็ขาดสวอีกห้าสิบเสียงเท่านั้นก็พอ
ซึ่งอาจารย์เชื่อว่าตรงตรงสูตรตรงตรงหลักการนี้ของสวสักห้าสิบหกสิบเสียงเนี่ยมี
ว่าจะโหวตให้กับ หกสิบเสียงแปดสิบเสียงในความคิดเท่าที่ผมประเมิน
มองหน้ามองตาแล้ว น่าจะมี ครับ มีแปดสิบสวที่พร้อมโหวตให้
พรรคการเมืองที่รวมเสียงข้างมากได้ อ่า ครับ ผมนี่เป็นความคิดของผม นะ เดี๋ยวพรรคพวก
ก็จะมาหมั่นไส้ผมว่าเอ๊ะมันไปรู้ได้ไงแต่ผมคิดว่าหลักการนี้เป็น
หลักการที่ถูกต้อง อ่าที่เหลือก็คือกลุ่มที่อาจารย์เสรีอาจจะไปเดิน
สายคุย ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ผมยก ผมยกตัวอย่างผมยกตัวอย่าง
นี่ยังไม่โหวตให้อย่างเงี้เหรอ ใช่ไหมแต่ ปรากฏการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย ครับ
ต้องเข้าใจว่าการเมืองไทยเนี่ยนะครับหรือสังคมไทยเนี่ย
ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
เพราะฉะนั้นคนที่จะเลือกพักไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับประชาชนเนี่ย
จำนวนไม่น้อยคิดแหละว่าจะเลือกใครนะครับถูกต้องฮะถูกไหม
เขาก็ต้องคิดก่อนจะไปลง เพราะฉะนั้นในการเลือกเนี่ย สังคมที่ที่เห็นแตกต่างกันเนี่ยนะครับ
สังคมไทยแตกต่างกันมาเป็นสิบปีแล้วผมว่ามันมันครึ่งครึ่งนะมันใกล้เคียงกัน
มันจะไม่ไปเททางไหนไปทางสุดโต่งไปแลนด์สไลด์เลย
แต่หลังจากเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับผลที่ออกมาเนี่ยในพักการเมือง
การจะรวมกันมาตั้งเนี่ยจะจะรวมสามร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย นะมันก็ไปเป็นไปได้ยากเพราะอะไร
เพราะว่าในแต่ละพักการเมืองเนี่ยพอเวลาเลือกตั้งมาเนี่ยเขายิ่งยิ่งมาจากพักการเมืองหลายๆพรรคเนี่ย
มันก็จะต้องพยายามรวมตัวกันซีกนั้น นะครับมีแกนนำคนนี้ ซีกนี้มีแกนนำคนนี้
หรือพักนี้มันก็จะสามารถที่จะ ดึงแต่ละพักการเมืองมาร่วม
เพราะฉะนั้นการดึงมาร่วมเนี่ยมันจะได้มันจะมันจะปิ่มปิ่มอะ ถูกไหมฮะมันแพ้ชนะกันเนี่ยไม่เยอะอะ
เพราะฉะนั้นตัวตัวตัดสินเนี่ยอยู่ที่สวในสายตาผมนะเพราะฉะนั้นสวเนี่ยจึงมีบทบาทนะครับผม
ผมประเมินดูว่า สวมีบทบาทเพราะฉะนั้นสว ก็คงที่จะต้อง ประเมินสถานการณ์ดู นะ
ว่าใครที่เหมาะสมใครที่สมควรนะครับมันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้มันจะไม่
มันก็จะรวมยากแต่ในทางทฤษฎีเป็นไปได้ นะครับว่าพักนั้นรวมกับพักนี้บวกคะแนนแล้วเป็นอย่างนี้
แต่ในในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะจากผลคะแนนเลือกตั้งคราวก่อนเนี่ยผมดูแล้วมันครึ่ง
ครึ่ง คืออาจารย์เสรีกำลังมองว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยสองฝั่งเนี่ย น่าจะปริ่มน้ำกันอยู่
แล้วสวจะเป็นผู้ตัดสินแทนประชาชนเลือกให้ประชาชนว่าควรจะให้ใครเป็นนายกควรจะให้ใครเป็นรัฐบาลอย่างเงี้ยหรอ
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกเนี่ยมันไม่ใช่เลือกพักนี้กับพักนี้สอง

แต่ไม่ถามประชาชนเนี่ยก็ประชาชนเขาเลือกมาแล้วไง
เพราะว่าอาจารย์ก็จะ มันก็จะ วนไปที่ว่าก็ ผ่านการลงประชามติมาแล้วอ่า ผ่านสสมาแล้ว มันผ่านมา แล้ว
แต่คราวนี้ในการโหวตเนี่ยนี่เรากำลังพูดถึงการโหวตสังเกตไหมว่า
การโหวตเนี่ยมันจะมีฝ่ายนั้นกับฝ่ายนี้

ดูแล้วคุณสมบัติไม่ได้ นะฮะไม่เป็นไปตามที่ผมคิดเนี่ย
ผมงดออกเสียงก็ได้นะ อ่า ถูกไหม ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นกระบวนการอีกอันหนึ่งที่สามารถจะเกิดขึ้นได้
แล้วถ้าเกิดมันมีการงดออกเสียงเยอะขึ้นมาเนี่ย
บางทีมันไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้านะมันก็เกิดขึ้นได้อีก
มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดศูนยากาศ
มันไม่มีศูนยากาศเพราะในรัฐมนูลก็เขียนไว้แล้วว่า
อ้าวให้ไปตกลงกันซะทั้งสสสวที่สสรัฐบาลฝ่ายค้าน ไปส่งตัวแทนมา
ถ้าถ้าไม่ถึงสามเจ็ดหกอาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันจะเกิดอะไรขึ้น
หลักก็คือต้องพยายามไปคุยกันให้ให้ผ่านให้ได้ก่อน
แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงนะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมมันเกิดขึ้นได้
นี่ผมไม่ได้พูดเผื่อไว้ว่ามันจะให้มันเกิดนะแต่ผมกำลังจะบอกว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นในทางใดบ้าง
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกไม่ถึงกึ่งหนึ่งของรัฐสภา รัฐธรรมนูญก็เขียนเปิดช่องไว้แล้ว นะครับ
ไปคุยกันสินะจำนวนหนึ่งในห้าเสนอมา ยกเว้นรัฐธรรมนูญมาตรานี้มาตรานี้นะครับ นายกนอกบัญชี
แล้วก็ไปอนกยอกบัญชีหรือจะเอาคนในพักมามาเสนอก็ยังได้
คือมันเป็นกลไกที่เขียนในรัฐมนูลไง
คือต้องเสนอไปเรื่อยจนกว่าจะได้สามร้อยเจ็ด
คืออย่างนี้เรื่องอื่นไม่ต้องมาถกแถลงในหลักการของผมเนี่ยยึดหลักการเดิม
ผมถือว่าใครได้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง ชัดเจนว่าผมและก็สามารถที่จะทำความเข้าใจกับพรรคพวกได้
ว่านี่คือหลัก เป็นการตอบสนองประชาชนแล้วก็เป็นหลักประชาธิปไตย
และผมเชื่อว่าวิธีการอย่างนี้ จะก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง
แต่ถ้านอกเหนือจากนี้ผมไม่มั่นใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น
หมดเวลาแล้วนะฮะหมดเวลาแล้วด้วยแหละอาจารย์คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะผ่านไปได้ด้วยความเรียบร้อยหรือว่าจะติดล็อกอะไรไหมในการโหวตเลือกนายก เออผมว่าจะผ่านไปด้วยความเรียบร้อยครับ
อาจารย์เสรีแล้วฮะครับเรียบร้อยครับหวังว่าอย่างนั้น
เอาละครับเดี๋ยวเวลาให้คำตอบวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านสำหรับจุดยืนที่มาบอกกันนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์วัญชัยสวัสดีครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง